มาดูสถานการณ์โควิดสิบเก้าในบ้านเรากันหน่อยนะคะ
ตัวเลขผู้ป่วยรายใหม่ต้องบอกว่าน้อยลงอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็เป็นตัวเลขที่เราเห็นแล้วเราก็ใจชื้นขึ้นมานะคะ
เพราะว่าผู้ป่วยรายใหม่มีเพิ่มเติมห้าราย
ทำให้มาตรการต่างก็ผ่อนปลนลงมา
พรุ่งนี้ละ สาม พฤษภาคมที่จะมีการผ่อนปรน หก กิจการกิจกรรม
ที่สามารถออกมาใช้ชีวิตกันได้บ้างแบบมีเงื่อนไขอะนะ
รวมถึงจะสามารถซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้แล้ว ใช่
แต่ห้ามไปนั่งดื่มที่ร้านนะให้ซื้อกลับมาแล้วก็มาดื่มที่บ้าน

แพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคเป็นผู้แถลงนะคะ
สำหรับผู้ป่วยรายใหม่มีเพิ่มหกรายค่ะในวันนี้
แบ่งเป็นกลุ่มผู้ป่วยที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ติดเชื้อ
หรือไปในสถานที่ที่มีการแพร่ระบาดสองราย
กลุ่มที่มาจากการค้นหาเชิงรุกในชุมชน
ตำบลเชิงทะเลอำเภอทะลังจังหวัดภูเก็ตสองราย
กลุ่มที่กลับจากต่างประเทศและอยู่ระหว่างกักตัวในสถานที่ของรัฐสองราย
เป็นผู้ชายไทยอายุห้าสิบสองปีเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นเมื่อยี่สิบเอ็ดเมษายน
และผู้หญิงไทยอายุห้าสิบสองปีเป็นนักบวชกลับมาจากอินเดียเมื่อยี่สิบสี่เมษายนค่ะ

มีผู้ป่วยที่รักษาแล้วหายกลับบ้านได้เพิ่มสิบสามราย

ผู้ป่วยสะสมทั้งหมด สองพันเก้าร้อยหกสิบหก ราย
กลับบ้านได้แล้ว สองพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง ราย
ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเพียงหนึ่งร้อยแปดสิบรายเท่านั้นนะคะ
เสียชีวิตสะสมห้าสิบสี่ศพ
เรายังคงต้องร่วมมือกันอย่างต่อเนื่อง
เพื่อให้ตัวเลขลดน้อยลงจนเป็นศูนย์นะคะ
พลเอกสมศักดิ์รุ่งสิตาเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ
และหัวหน้าสำนักงานประสานงานกลางของสบค บอกว่า
กิจการกิจกรรมที่มีการผ่อนปลนแล้วเริ่มพรุ่งนี้เนี่ยค่ะ
ผ่อนปลนแล้วเนี่ยจะมีการประเมินผลนะคะคือนับจากพรุ่งนี้ประเมินผลในระยะเวลาสิบสี่วัน
ถ้าตัวเลขของผู้ป่วยไม่ได้เพิ่มมากขึ้น
ก็อาจจะพิจารณาผ่อนปลนมาตรการอื่นในระยะต่อไป
ส่วนเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ขายได้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเหมือนกัน
แต่ต้องบอกแบบนี้นะคะว่าแต่ละจังหวัดต้องดูนโยบายของผู้ว่าราชการแต่ละจังหวัดด้วยนะคะ
อาจจะมีนโยบายที่มันเข้มข้นมากขึ้นกว่าการผ่อนปลนนี้ก็ได้
ขึ้นอยู่กับแต่ละจังหวัดจะมีมาตรการออกมา
ที่หรือห้างร้านที่ได้รับใบอนุญาตแต่แรกให้จำหน่ายสุราหรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ก็สามารถเปิดขายได้ตั้งแต่วันที่สามเป็นต้นไป
แต่อย่างไรก็ตามยังคงเป็นอำนาจของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศ
รวมทั้งผู้ว่าท่านผู้ว่ากรุงเทพมหานครนะครับ
หากเห็นว่าในพื้นที่ของตนมีการละเมิด มีการแพร่เชื้อ
เนื่องจากกิจกรรมของการขายสุราขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ท่านก็สามารถไปสั่งปิดในภายหลังได้ครับ
แต่ในขั้นต้นนี้อนุญาตให้ทุกร้านที่ได้รับใบอนุญาตเดิม
ก็สามารถขายได้เริ่มตั้งแต่วันที่สามเป็นต้นไปครับ

ร้อยตำรวจเอกพงศกรขวัญเมืองโฆษกกรุงเทพมหานครบอกว่า
กรทมมีมาตรการที่ควบคุมเพิ่มขึ้นจากมาตรฐานกลางของสบค.
นะคะ ร้านอาหารและเครื่องดื่มต้องมีมาตรการคัดกรองอุณหภูมิผู้เข้าใช้บริการ
เว้นระยะห่างมีฉากกั้น
เว้นเนี่ยต้องห่างหนึ่งเมตรถึงเมตรครึ่งนะคะ
แต่ถ้าห่างกว่าเมตรครึ่งไม่ต้องมีฉากกั้นก็ได้
งดบริการร้านอาหารประเภทบุฟเฟ่ที่ให้ตักเองค่ะ
ร้านตัดผมสถานที่ออกกำลังกายกลางแจ้ง
จะต้องจัดทำบัญชีรายชื่อของผู้รับบริการเอาไว้ด้วยนะคะ
ส่วนสวนสาธารณะจะต้องใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลานะคะ
การดูแลตลาดนัดอย่างสวนจตุจักรแบบนี้ค่ะ

จากการพูดคุยกันผู้ค้ายังไม่พร้อมเปิดในวันที่สามพฤษภาคม
แต่เดี๋ยวจะมีการคุยกันเพิ่มเติมว่าจะเปิดเมื่อไหร่
แต่ถ้าเปิดจะมีมาตรการที่เข้มข้นมากขึ้นค่ะ
โศกกรทมบอกว่าสำหรับผู้ที่เดินทางกลับต่างจังหวัดในช่วงวันหยุดยาว
กรทมจะดำเนินการตรวจคัดกรองร่วมกับทางกระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงคมนาคม
ตามสถานีขนส่งหลักหลักนะคะทั้งหมอชิดสายใต้ใหม่
ใครไปต่างจังหวัดกันมาในช่วงวันหยุดยาวนี้
แล้วกลับเข้ากรุงเทพเขาจะมีมาตรการคัดกรองนะคะ
ถ้าใครมีไข้สูงต้องกักตัวสิบสี่วันด้วยนะคะ
ค่ะก็ถือว่าต้องยอมรับในมาตรการแหละเนาะ
เพราะว่าเขาก็อุตส่าห์ผ่อนปลนผ่อนคลายออกมาให้บ้างแล้ว